ลักษณะควายไทยถือเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มีนิสัยเชื่องไม่ดุร้ายและมีความแข็งแรง
ฉะนั้นที่พักอาศัยของควายอย่างคอกก็ต้องมีความแข็งแรงด้วย
คนสมัยก่อนก็จะทำข้อควายอย่างง่ายด้วยการใช้ไม้เนื้อแข็งบ้างใช้ไม้ไผ่บ้างแล้วแต่จะหาได้ในท้องถิ่น
และต้องคอยปรับปรุงดูแลคอกด้วยการเสริมซ่อมแซมในจุดที่มีการหักผุพัง
ด้วยวิธีการที่เรียกว่าการขันชะเนาะ เพื่อรักษาพื้นที่ให้แข็งแรงรองรับแรงกระแทกของควายได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน